คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
แสดงความเสียใจครอบครัวของน้องโก้ค่ะ

นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนหัดใหญ่
เจริญราชพิทยาที่จังหวัดสงขลา
เมื่อสามสิงหาคมที่ผ่านมา
น้องโก้ถูกเด็กชายแทนทำร้าย
เด็กชายแทนเนี่ยเขาเป็นนักมวยด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็น้องโก้มีอาการเลือดข้างในสมอง
แล้วก็สลบไปเลยแล้วก็อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่สามสิงหาคม

วันนี้ น้องโก้เสียชีวิตแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของน้องโก้ด้วยนะคะ

สี่สิงหาคมเนี่ยคือวันเกิดของน้องโก้
อายุสิบสาม มาเสียชีวิตลงในวันเกิดนะคะ

จะเอาผิดคู่กรณียืนยันว่ายังจะเอาผิดนะคะ

ถ้าคู่กรณีจะมางานศพ
มาขอขมาก็ยินดีก็ยินดีให้มานะคะ

เรียนอยู่มหนึ่งโรงเรียนหาดใหญ่

ถูกเด็กชายแทนเพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะ
เป็นนักมวยด้วยต่อยเขาที่หน้า
จนสลบนะคะแล้วก็เลือดข้างในสมอง

รวม สิบสอง วัน แล้วก็วันนี้เสียชีวิต
และอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องโก้เนี่ยค่ะ

ถ้าน้องยังมีชีวิตอยู่วันนี้ก็จะสิบสี่ปีเต็ม
อายุครบสิบสี่ปีวันที่สิบสี่สิงหาคม

ญาติก็นำร่างของน้องโก้นะคะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนลัง

ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและญาติญาตินะคะ

กับน้องโก้ นะ

ไปเกิดพบใหม่ก็ขอให้ได้
เป็นการร้องเพลง Happy Birthday ที่เศร้าที่สุดอะ

สุดแห่งความโศกเศร้าอะไรอาวรเลยนะฮะ

แม่ของน้องโก้ก็เป็นคน เป่าเทียน

คุณแม่ของน้องโก้คือคุณแม่ศรีปัญญาช่วยสมนะคะ

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมาตลอดแล้วก็อาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
ความดันเริ่มลดลงเรื่อยและจากไปอย่างสงบเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันนี้
คุณแม่บอกว่าอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับคู่กรณีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าน้องโก้ต้องเสียชีวิต
ถ้าทางครอบครัวของคู่กรณีจะมาขอขมาจะมาร่วมงานศพ
ตรงนี้คุณแม่ไม่ปิดกั้นมาได้แต่เรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปให้ถึงที่สุดค่ะ
จะมาขอขมาได้อโหสิกรรมให้แต่เรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปตามถูกผิดนะคะ

โรงเรียนจะช่วยเหลือเรื่องของการจัดงานศพ

จะมีการประสานเรื่องเงินอุดหนุนต่าง
ให้กับทางครอบครัวของน้องโก้ด้วยค่ะ
ประสานกับ ทางบริษัทประกัน ทางที่ได้ทำไว้ก็จะประสานเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลที่ที่นอนอยู่โรงพยาบาล ส่วนของ ค่าช่วยเหลือ งานศพ ส่วนโรงเรียนก็ คุยกันแล้วเราจะช่วย กันเต็มที่
ดอกไม้หน้าหีบศพนะครับ แล้วก็ คงจะมาดูแลทุกวันทุกวันนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของการดำเนินคดีนะคะ
พันตำรวจโทบัญญัติวงสุวรรณรอง
ผู้กำกับการสอบสวนสพทุ่งตำเสา
เจ้าของคดีก็บอกว่าคดีนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนอยู่ค่ะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาคู่กรณีก็คือเด็กชายแทน

แต่พอน้องโก้มาเสียชีวิตก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ตอนนี้ส่งตัวเด็กชายแทนไปที่สารพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กจังหวัดสงขลาแล้ว
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สาม สิงหาคมนะคะ
เป็นช่วงที่เป็นชั่วโมงกิจกรรมตอนบ่ายของโรงเรียนนะคะ
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมเนี่ยก็รู้ว่าเด็กชายโก้
ผู้เสียชีวิตก็ไปถมน้ำลายใส่เด็กชายแทน
เด็กชายแทนก็เลยโมโหเตะไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต่อยไปที่หน้าจนเด็กชายโก้ล้มลงแล้วก็สลบไป
คาดว่าศีรษะของเด็กชายโก้หรือว่าน้องโก้เนี่ยนะคะ
ฟาดพื้น ทำให้เลือดคั่งในสมอง อืม
และสุดท้ายก็มาเสียชีวิตลงในวันนี้นะคะ
พิธีชาปนกิจศพของน้องโก้จะมีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ
ก็ คู่กรณีเขาก็เป็นนักกีฬานักมวยด้วยนะ

มันก็เลยถึงขั้นที่เพื่อนนี่คือล้มแล้วก็สลบไปเลย

ข่าวสารที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าสตินะฮะความยับยั้งชั่งใจอันนี้สำคัญ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเดิมพันธุ์ด้วยอนาคต
ทั้งของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนของเรานะครับ